จะกลับมารับหน้าที่พิธีกรอีกครั้งในปีถัดไปด้วย
ซึ่งล่าสุดหนึ่งในคณะกรรมการที่ตัดสินเขาก็ออกมาย้ำให้ฟังชัดๆกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าเหล่าคณะกรรมการเขาเทคะแนนให้กับสาวงามคนไหนกันแน่
ยืนยันว่าความผิดพลาดดังกล่าวน่าจะเกิดจากความเออเรอร์ของตัวพิธีกรเอง
พร้อมกับย้ำว่ากรรมการทุกคนโหวตให้เพียอลอนโซวุสบาร์กสาวงามจากฟิลิปปินส์
ซึ่งวินาทีนั้นก็ช็อกเหมือนกันว่าทำไมผลถึงออกมาเป็นสาวงามจากโคลัมเบีย
นอกจากนี้บล็อกเกอร์ฝีปากกล้ายังแฉด้วยว่าความผิดพลาดทั้งหมด
น่าจะมีส่วนมาจากพิธีกรมักอารมณ์ขันสตีฟฮาวีที่ไม่ค่อยตั้งใจกับการทำหน้าที่พิธีกรสักเท่าไหร่นัก
เบี้ยวซ้อมบ้างเมาบ้างหรือบางทีก็ไปบ่อนทำให้วันประกวดจริงอาจจะแฮ้งก็เป็นได้
ผลเลยออกมาแบบมึนอย่างที่เห็น
อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้เพเรสฮิลตันยังได้โพสต์คลิปแสดงความคิดเห็นในฐานะกรรมการด้วย
มิสโคลอมเบียแสดงกิริยาไม่เหมาะสมต่อล่ามแปลภาษา
ขณะให้สัมภาษณ์ระหว่างการประกวดเพราะว่าแปลคำตอบไม่ถูกใจเธอ
ทำให้เพเรสเองไม่ชอบพฤติกรรมตรงจุดนี้ของมิสโคลัมเบีย
และย้ำว่าสาวงามจากแดนพันเกาะเป็นผู้ที่เหมาะสมกับตำแหน่งอย่างแท้จริง
เพราะทำได้ดีมากในรอบชุดว่ายน้ำ
นอกจากนี้ยังมองว่าความวุ่นวายต่างๆที่เกิดขึ้นบนเวที Miss Universe ปีนี้
อาจจะส่งผลดีต่อมิสโคลอมเบีย
ที่ทำให้เธอประสบความสำเร็จกว่าเพียอลอนโซวูสบาร์กเจ้าของมงกุฎก็เป็นได้ค่ะ
ฟากมิสโคลอมเบียอาเรสนากูเตียเรสวัย ยี่สิบเอ็ด ปี
หลังต้องรับชะตากรรมและประสบการณ์อันเลวร้ายบนเวทีมิสยูนิเวิร์ส
เป็นผู้ครองมงกุฎเพียงสองนาทีห้าวินาที

ล่าสุดได้ออกมาโพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวเป็นครั้งแรก
โดยเผยความในใจว่าหลังจากที่เรื่องวุ่นวายสงบลง
อยากจะขอบคุณทุกคนสำหรับกำลังใจที่เธอจะไม่มีวันลืม
จากชาวโคลัมเบียรวมถึงทุกกำลังใจที่หลั่งไหลมาจากทั่วโลก
และขอแสดงความยินดีกับมิสยูนิเวิร์สคนใหม่อีกด้วย
ยอมรับว่ามันคือช่วงเวลาแห่งความสุขแบบที่หาที่ไหนไม่ได้
แต่อย่างไรก็ตามทุกเรื่องที่เกิดขึ้นมีเหตุผลในตัวเอง
และเวลาจะทำให้เราเข้าใจสิ่งต่างมากยิ่งขึ้น
ภายหลังจากที่เสร็จสิ้นการประกวด
ซึ่งเป็นช่วงระหว่างที่เธอเตรียมเดินทางออกจากลาสเวกัส

ตามรายงานเผยว่าใจความรวมออกมาในเชิงบวกต่อการประกวดครั้งนี้
ซึ่งก็ไม่ต่างจากที่เธอพูดผ่านอินสตาแกรมมากนัก
โดยมิสโคลอมเบียยังบอกว่าได้รับการขอโทษเป็นการส่วนตัว
จากทั้งกองประกวดและพิธีกรคนดังแล้ว
ด้านพิธีกรเจ้าปัญหาอย่างสตีฟฮาวี

แต่ก็ไม่วายทิ้งรอยด่างไว้ในชีวิตให้เป็นบาดแผลลึกของอาชีพพิธีกร
ทำให้ต้องถูกยกมาเป็นประเด็นและพูดต่อกันไปอีกนาน
ล่าสุดดูเหมือนว่าปีหน้าแฟนนางงามอาจจะต้องทำใจกับการกลับมาปฏิบัติหน้าที่
โดยแหล่งข่าวใกล้ชิดได้ยืนยันกับสำนักข่าวบันเทิงชื่อดังของสหรัฐอเมริกา
พิธีกรวัย ห้าสิบแปด ปี ถูกเรียกให้ไปเซ็นสัญญาก่อนหน้าวันประกวดไม่กี่วัน
ซึ่งอย่างน้อยที่สุดเป็นเวลา สาม ปี และมีความเป็นไปได้ที่จะอยู่ยาวอย่างมากที่สุด หกถึงเจ็ด ปีเลยทีเดียว
แต่ไม่เผยถึงตัวเลขที่แน่ชัด ส่วนข้อกังขาเรื่องเบี้ยวซ้อม ตอนนี้ยังไม่สามารถยืนยันได้
เพราะมีข้อมูลจากหลายแหล่งข่าวบอกว่าสตีฟเบียวซ้อมในวันศุกร์และวันเสาร์ก่อนวันประกวด
ในขณะที่แหล่งข่าวใกล้ชิดกับกองประกวดยืนยันว่าสตีฟฮาวีมาซ้อมคิวทุกครั้ง